คดีนี้มีความคืบหน้าค่ะเพราะว่าจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
เมื่อสามวันก่อนสิบสิงหาคมไปพบศพผู้หญิงคนนึงนะคะ
นอนเสียชีวิตอยู่ที่ป่าข้างทางริมถนนสายมอเตอร์เวย์ชนบุรีขาเข้ากรุงเทพ
สภาพศพก็คือไม่ใส่เสื้อคือเปลือยท่อนบนท่อนล่างก็เปลือย
คือเหมือนถูกถกกางเกงลงมาอยู่ที่ปลายขานะคะแล้วก็ถูกทุบศีรษะจนเป็นแผลใหญ่เลย
จากการตรวจสอบพยานหลักฐานต่างนำมาซึ่งการจับคนร้าย
คนร้ายบอกว่าเห็นผู้เสียชีวิตคนนี้แล้วเกิดอารมณ์ทางเพศ
พยายามจะข่มขืนเขาเขาก็พยายามจะสู้ทำร้ายเขาจนเขาสลบไปเลยนะคะ
แล้วก็ข่มขืนเขาจนสำเร็จความไคร่หลังจากนั้นผู้หญิงเขาก็ฟื้นขึ้นมา
กลัวว่าผู้หญิงเขาจะไปแจ้งความกลัวว่าจะจำตัวเองได้
ทุบหัวเขาฆ่าเขาตายเลยค่ะ
จับคนร้ายได้นะคะก็สารภาพแบบที่บอกคุณผู้ชมไป
ก็ต้องนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม บอกแล้ว

ไปเลย มึงไปทำแม่มึงนั่งไม่ไงบ้างวะ พาไปตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลย
นี่เป็นภาพตอนที่ตำรวจสพเมืองชนบุรี
ควบคุมตัวนายสุธิชัยโทศกอายุยี่สิบปี
คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เพราะว่าก่อเหตุข่มขืนและฆ่า นางสาวชนทิชา
วัย ยี่สิบแปด ปี ในป่าข้างทาง ริมถนนเลียบมอเตอร์เวย์หมู่ สอง

ตอนทำแผนนะคะคุณผู้ชมแม่ของผู้เสียชีวิต
โกรธทั้งแค้นร้องไห้ตลอดเวลา
คือฝ่าวงล้อมเข้าไปตบผู้ต้องหาเลยค่ะ

แล้วตะโกนถามนะคะว่าถ้ามีคนทำกับแม่
หรือลูกของตัวผู้ก่อเหตุบ้างเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันห้ามนะคะก็กันตัวคุณแม่ออกมา
คดีนี้เกิดขึ้นเมื่อสิบสิงหาคมค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพ
นางสาวชนทิชาชาวนครราชศรีมา
เสียชีวิตอยู่ที่ป่าข้างทางริมถนนเรียบมอเตอร์เว
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะครับสภาพศพคือใส่เสื้อยืดสีเหลืองแขนสั้น
กางเกงขาสั้นสีขาวถูกถอดไปกองเอาไว้ที่ข้อเท้า
มีกางเกงยืดสีดำอีกชั้นก็ถูกถอดลงมานะคะ
ใบหน้ากับศีรษะถูกทุบด้วยของแข็ง
มือขวากำหลอดกาแฟสีเขียวเอาไว้แน่นเลย
ข้างศพมีรองเท้าแตะสีเหลืองตกอยู่คู่หนึ่ง
ชุดสืบสวนสพเมืองชนบุรีตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนเที่ยงคืนสิบสิงหาคมเห็นเลยค่ะ

แล้วผ่านไปยี่สิบห้านาทีออกมาคนเดียว
จากนั้นตอนเช้านายสุธิชัยก็ขี่รถจักรยานยนต์
ย้อนกลับไปจุดที่พบศพอีกรอบหนึ่งนะคะ
ตำรวจก็เลยตามไปจับได้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่ง
ของกลางก็คือเสื้อผ้าชุดเดียวกันกับที่ใส่ในวันก่อเหตุ

จากการสอบปากคำนายสุธิชัย
รับสารภาพว่าก่อนก่อเหตุ
เจอนางสาวชนทิชาผู้เสียชีวิตนะคะ
เดินอยู่ริมถนนคนเดียว
วักมือเรียกขอให้ไปส่งที่ปั๊มน้ำมัน

เห็นผู้เสียชีวิตแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศขึ้นมาเลย
ก็พาขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในป่าตรงจุดที่พบศพอะค่ะ

แต่ผู้เสียชีวิตไม่ยอมก็สู้นะคะ
นายสุธิชัยก็เลยทำร้ายจนเธอนิ่งไป
หลังจากนั้นข่มขืนจนสำเร็จความไคร่

นายสุธิชัยบอกว่ากลัวความผิดค่ะ

จนเธอก็นิ่งไปอีกรอบหนึ่ง
หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์ออกไปจากจุดเกิดเหตุ

ว่าฝ่ายหญิงเสียชีวิตจริงหรือเปล่า

ตัวคนก่อเหตุก็เลยกลับไปห้องเช่า
ก็เลยมีภาพจากกล้องวงจรปิดตามที่บอก

ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทำแผนเสร็จก็ต้องสอบปากคำเพิ่ม
ทีมข่าวได้คุยกับสามีของผู้เสียชีวิตค่ะ

สามีของผู้เสียชีวิตบอกว่าขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่สามารถจับคนร้ายได้อย่างรวดเร็ว
เพราะคนร้ายโหดเยี่ยมมากนะคะ
เนี่ยยังแบบมาข่มขืนเขาแล้วก็มาฆ่าเขา
แล้วก็ตอนที่ไปทำแผนเนี่ยดูเหมือนคนร้าย
ไม่สะทกสถานไม่สำนึกผิดอะไรเลยเหรอ
ดูลักษณะหน้าตามันเนี่ยคือตอนตอนเขาไปที่ว่าไปทำแผนอะคือไม่รู้สึกว่าคิดว่าตัวเองจะได้รับบทแบบไหนอะไรแบบไหน ไม่คิดถึงใจเขาใจเรา ใช่เหมือนมันไม่คิดว่าเออหัวอกเขาจะเป็นไง คนเป็นพ่อเป็นแม่คนเป็นครอบครัวเขาจะเป็นยังไง
เขาจะอยู่กินกันยังไงเขาจะเสียใจอะไรไหม ครับ

มันนิ่งมากคนร้ายนิ่งมาก ยอมรับเลยใจมันโอ้โห
ด้านแม่ของคนร้ายค่ะ ก็บอกว่า หลังรู้ข่าวว่ามีผู้หญิงถูกข่มขืนและฆ่า
ยังคุยกับเพื่อนบ้านอยู่เลยว่าสงสารมากนะใครทำกับผู้หญิงคนนี้ได้ลงคอ
แต่พอมารู้ว่าอ้าวคนก่อเหตุคือลูกชายตัวเอง
แม่บอกแม่หัวใจสลายเลยนะคะ เมื่อวานนี้เป็นวันแม่ด้วยอะค่ะ
แทนที่จะได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแต่ลูกชายกลับมาก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยมแบบนี้
บอกว่าเขามาตามหารถ มีตำรวจมาตามหารถว่าอย่างเงี้ย
ก็เลยคิดไปเออ รถที่บ้านมันน่าจะใช่แล้วมั้งสงสัยจะเป็นลูกเราหรือเปล่าว่าอย่างเงี้ย
ตามหารถแม่แม่ขับคันนั้นไปทำงานเหรอ เปล่าจ้ะจะจอดที่บ้าน
มีคนมาบอกแล้ว ก็ไม่คิดว่าจะเป็นลูกชายตัวเอง
เขาบอกว่าเกมแล้วแต่ไม่คิดว่ากล้องจะจับเขาได้อะไรอย่างนี้
เราก็เลยบอกว่ากล้องจับได้แล้วไงเราไม่ได้ไปทำอะไรผิด
เราแค่ขี่รถผ่านเฉยเราไม่ได้ทำอะไรผิดเราไม่ได้ไปฆ่าเขา
ก็บอกเขาอย่างนั้นเราก็บอกว่าถ้าตำรวจมาหาเราก็บอกแค่ว่า
เราไม่ได้ทำอะไรเขาเราแค่ขี่รถผ่านเฉย
ถ้าจะมาจับเราหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ให้ไปตรวจอะไรอย่างนี้
ตามที่เขาไว้นั่น ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้คุยกัน
จนมาเห็นภาพวงจรปิดเห็นไหม ว่าเขาซ้อนกันไป
ไม่เห็นเพิ่งมาเห็นวันที่ถูกจับแล้ว แล้วตำรวจเอาให้ดู
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
แล้วก็รอผลการตรวจจากสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อยืนยันเรื่องของการข่มขืนนะคะแล้วหลังจากนี้ก็จะแจ้งข้อหาข่มขืนเพิ่มเติม
ประวัติของนายสุธิชัยคนก่อเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงต้นปีนี้เองนะคะ
ก่อคดีใช้มีดฟันคอคู่กรณีจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ถูกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นตอนนี้อยู่ระหว่างการประกันตัวนะคะ